เป็นเหตุระทึกเรียกว่าเฉียดตายกันเลยนะคะ

เมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนสี่คน

คนก็กลัวนะคือมันขึ้นไปสูงแล้ว

คือตกลงมานี่เรื่องใหญ่เหมือนกัน

ก็เลยทำให้บอลลูนถูกพัดตกลงมากลางสวนขนุน
แต่พวกเขารอดตายมาได้หวุดหวิดนะคะอันนี้ดีมากเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพี้ยวเยี่ยงไทยศรีราชาได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีอุบัติเหตุบอลลูนเนี่ยไปตกที่สวนขนุน
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

พบว่าเป็นบอลลูนขนาดใหญ่ตกลงมาพาดกับต้นขนุนพอดี
ภายในกระเช้าบอลลูนมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นชายสองคน
อยู่ในอาการตื่นตกใจค่ะแต่ทั้งคู่ไม่ได้รับอันตรายนะคะ
ต่อมาก็มีพนักงานของบริษัททัวร์เนี่ย
ที่เดินทางมารับตัวนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งสองคนไป
แล้วก็มาเก็บบอลลูนและกระเช้าเดินทางกลับไปยังสนามบินเล็กหนองค้อ
ซึ่งเป็นจุดที่มีการปล่อยบอลลูนขึ้นมา
ห่างจากจุดเกิดเหตุนี้ไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
นางสาวธัญลักษณ์แซ่อื้อเจ้าของสวนขนุนบอกว่าก่อนเกิด
เหตุเนี่ยเธอนั่งอยู่ที่ข้างบ้าน ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดัง
คล้ายเสียงพ่นไฟแรงแรงเนี่ยนะคะพอหันไปดูพบว่า
มีกระเช้าบอลลูนกำลังใกล้จะตกลงมาในสวนขนุนของเธอ
เองก็ตะโกนเรียกคนที่อยู่ในสวนเนี่ยแหละค่ะมาช่วย
กันดูหน่อยแล้วก็เข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีน
สองคนแต่เหลือเชื่อมากเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตราย
เลยนะคะ ฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ลอยมาจากทางนู้นนะคะ ลอยมาแล้วก็เสียงดังมากเลย
แล้วก็ก็เริ่มต่ำลงต่ำลงอะ พอมาถึงตรงนี้ก็
หล่นเลย ค่ะ หล่น แล้วคนเยอะไหมครับ อยู่ในตะกร้าอยู่ในตะกร้า
ก็สองคน เขานั่งอยู่ เขานั่งอยู่สองคน

ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะบาดเจ็บนะแล้วเขาก็ยืนขึ้นมาได้

ก็เสียงดังมันอู้อู้อะ เสียงเครื่องหรือเสียงอะไรไม่รู้ อืม

ใช่นึกว่าเขาจะเป็นอะไรไง แต่เขานั่งอยู่
เฉียดบ้านเราไปนิดเดียว ใช่ นี่แหละค่ะ ส่วนนายสุรพลแซ่หล่อ
ซึ่งเป็นพนักงานบริษัททัวร์นะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
สี่คนขึ้นบอลลูนไปชมทัศนียภาพแต่บอลลูนลอยขึ้นฟ้าสูงถึง สองพัน เมตร
แล้วถูกลมกระโชกแรงพัดทำให้เสียการควบคุมค่ะ
ส่งผลให้บอลลูนตกลงมาที่พื้นอย่างช้าช้ามีสองในสี่นักท่องเที่ยวเนี่ย
เป็นนักกระโดดร่มอยู่แล้วก็เลยสวมร่มชูชีพกระโดดลงมาก่อนอย่างปลอดภัย
คือลงมาก่อนสองรายโดยใช้ร่มชูชีพและอีกสองคนก็ยังอยู่บนบอลลูน
แต่ก็ลงมาปลอดภัยเหมือนกันยังโชคดีนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเลยไม่มีใครได้รับอันตราย
บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวค่ะ